มาดูเรื่องของเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่เรานำมาเตือนภัยและเตือนใจกันเช่นเคยนะครับ
ที่ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อ
เบรกแตกก่อนถึงสามแยกไฟแดงนะครับ
คนขับรถต้องหักรถลงไปในบ่อน้ำข้างทางนะครับ
เพื่อไม่ให้พุ่งชนรถคันอื่นที่จอดติดไฟแดงอยู่
ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับติดตามจากรายงานครับ
คนขับรถบรรทุกหกล้อขนส่งสินค้า
ออกมาจากห้องโดยสารฝั่งที่นั่งคนขับด้วยความทุลักทุเล
หลังรถบรรทุกคันนี้พุ่งตกลงไปในบ่อน้ำข้างทางเกือบทั้งคัน
ก่อนที่จะคว้าเอาทรัพย์สินที่ลอยน้ำอยู่ภายในห้องโดยสารกลับเข้าฝั่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกไฟแดงถนนสิริโสธรเชื่อมกับถนนบางนาตราด
ตำบลบางประกงอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตำรวจสพฉะเชิงเซาสอบสวนนายสำราญเจริญสุข
อายุ ห้าสิบสี่ ปีคนขับรถทราบว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปส่งของที่จังหวัดสมุทรปราการ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่มีรถจอดติดไฟแดงอยู่ด้านหน้า
พบว่ารถที่ขับมาเบรกแตกจึงตัดสินใจหักหลบชนเกาะกลางแล้วชนฟุตบาท
ก่อนที่จะพุ่งตกลงไปในบ่อน้ำข้างทาง
โชคดีที่คนขับรถบรรทุกหกล้อได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
และขณะเกิดเหตุไม่มีรถวิ่งสวนมาจากอีกฝั่งถนน
ส่วนที่จังหวัดยะโสธรกู้ภัยเร่งนำนางสุภาพรชอบธรรมอายุ ห้าสิบสาม ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและหมดสติส่งโรงพยาบาล
หลังขับรถประสบอุบัติเหตุในพื้นที่หมู่ หก ตำบลนาสมัย อำเภอเมืองยโสธร
ลงไปในสระน้ำข้างทางที่มีความลึกเกือบสองเมตร

ริมถนนมีชิ้นส่วนรถกระจัดกระจาย

ก่อนเกิดเหตุเห็นรถเก๋งคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็ว

แล้วพุ่งชนต้นไม้เสียงดังสนั่น
ก่อนที่จะกระเด็นตกลงไปในสระน้ำ

ช่วยกันนำผู้บาดเจ็บออกมาจากรถ
บ่มีรถไฟเด้อค่ะค่ะ สวนไปก็บ่มีรถไฟเงียบเลยบัดนี้เห็นด้าน เขาก็ขี่มาดีๆของเราเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาดีๆล่ะมันละได้ยินแต่เสียงดังปี๊ดละเลี้ยวเบิ่งแล้วนะดังหึมพัวฮอดหมดแล้วค่ะลงในสาเลย รถเราก็
มาเร็วอยู่ครับ เร็วอยู่ค่ะ มาเร็ว ขณะที่ญาติผู้บาดเจ็บระ

สุภาพรมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน ก่อนเกิด

ในตัวเมืองยะโสธรเพียงลำพัง

ขึ้น ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรี
ขันธ์ตำรวจเข้าตรวจสอบเหตุรถบรรทุกพุ่ง

ข้าวของภายในบ้านกระจัดกระจาย

จึงสามารถช่วยเหลือนายพานุวิทย์ ณ นคร อายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับ ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในห้องโดยสาร

หญิงชราวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีเจ้าของบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำ
และถูกชนได้รับความเสียหายเปิดเผยนาทีชีวิตว่า
ขณะเกิดเหตุกำลังนำไข่ใส่ถุงเพื่อเตรียมขายให้ลูกค้า
จู่ได้ยินเสียงดังสนั่น เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็พบรถบรรทุก
พุ่งชนบ้านข้างที่ไม่มีใครอยู่
ก่อนที่จะพุ่งมาที่บ้านของตนเองจึงตั้งสติแล้วกระโดดหนีออกมา
ตำรวจสพบางสะพานน้อยสอบสวนทราบว่า

ขนกระดานอัดมาจากจังหวัดกระบี
ไปส่งให้ลูกค้าที่กรุงเทพมนคร

ซึ่งเป็นทางโค้งมีฝนตกทำให้ถนนลื่น
จึงเสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนประชาชน